ไปกันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
สาวอายุยี่สิบสองปีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์แต่ไม่ได้ขี่แบบสติสตังครบนะคะ
เมามาด้วยค่ะปรากฏว่ากำลังจะขึ้นไปบนเกือกม้า
ไปกลับรถแล้วไม่มีสติคุณนึกออกไหม
ขับไปชนเข้ากับบารีเออร์เนี่ยไอ้ตรงจุดที่มันเป็นจุดกลับรถนะคะ
มอเตอร์ไซค์เนี่ยติดอยู่ด้านบนส่วนตัวเองเนี่ย
หล่นลงมาด้านล่างแบบนี้โชคดีมากที่หล่นบนพื้นหญ้า
ค่ะ ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คุณผู้ชมดูข่าวอุบัติเหตุนี้แล้วก็ดูเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะคะ
เราก็เตือนกันมาตลอดแหละค่ะว่าขับรถเนี่ยมีสติเมาไม่ขับ
นี่ก็ยังขับไง นี่ก็ยังขับไง
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่ตำรวจโรงพักหนองขามที่ศรีราชา
เขาได้รับแจ้งเหตุก็เลยประสานกู้ภัยไปช่วยเหลือแบบนี้แหละค่ะ
พอไปถึงเนี่ยไปตรวจสอบบนสะพานเกือกม้าเนี่ยนะคะ
ไปพบรถจักรยานยนต์สีแดงล้มคว่ำอยู่ติดกับขอบราวสะพานเกือกม้า
ส่วนด้านล่างเนี่ยค่ะเจอผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวประพัดศรโควิ
อายุยี่สิบสองปีนอนหงายอยู่บนพื้นย่า
ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาซ้ายใบหน้าริมฝีปากมีแผลฉีกขาด
โอ้โหเจ้าหน้าที่บอกว่ากลิ่นเหล้าเนี่ยหึงเชีย
ลมหายใจออกมาเป็นกลิ่นเหล้าเลยนะ
อาการเธอตอนนั้นเมาเล็กน้อยค่ะ
กู้ภัยก็ต้องมีการช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวหามส่งโรงพยาบาลสมเด็จแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามนายแสงสุวรรณมโรงมืด
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นรอปภของบริษัทที่อยู่ติดกับถนนเนี่ยนะ
เล่าบอกว่าได้ยินเสียงรถชนราวสะพานด้านบน
แล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงหล่นของอะไรสักอย่างดังตุ๊บ
วิ่งออกมาจากตู้ยามหน้าบริษัทชวนรอปภอีกคนหนึ่งออกมาด้วย
เห็นคนตกลงมาใต้สะพานค่ะตัดสินใจโอ้พี่แกสติดีมาก
โทรไปเลยเบอร์สายด่วนการแพทย์ฉุกเฉินหนึ่ง
คุณผู้ชมดูข่าวเราแล้วจำไว้ด้วยนะคะ
เบอร์สายด่วนการแพทย์ฉุกเฉิน
หลังจากนั้นตำรวจกู้ภัยก็มาช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ตำรวจบอกว่าช่วงราวสะพานเกือกม้าเนี่ยมันต่ำสูงแค่ประมาณสักสามเมตร
เมื่อรถจักรยานยนต์ชนราวสะพานแรงกระแทกก็เลยทำให้
คนขี่ร่างกระเด็นลอยตกลงไปที่ใต้สะพานได้รับบาดเจ็บ
คือก่อนหน้านี้คุณจุดนี้มีเสียชีวิตมาแล้วนะ
ตำรวจบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นวอนเลยนะ
วอนร้องขอกรมทางหลวงช่วยทำช่วงราวสะพานเกือกม้า
ให้มันสูงกว่านี้อีกครั้งให้มันสูงกว่านี้ได้ไหม
เพื่อลดอุบัติเหตุแล้วก็ลดการสูญเสีย
พอขอบราวสะพานมันต่ำเนี่ยคุณนึกออกไหมชนแล้วมันร่วงลงมาเลยไง
ถ้าเกิดว่ามันสูงมันอาจจะติดอยู่ด้านบน
เพราะฉะนั้นความสูญเสียหรือความเจ็บปวดของคนที่ไปชน
อาจจะไม่ได้มากนักคุณเห็นไหมมันต่ำจริงนะ
คือถ้าอย่างนั้นกรณีนี้ก็คือต้องร่วมกันนะ
ระหว่างคนที่ทำจุดนี้ก็จะต้องให้มันสูงขึ้นมาสักนิดนึงนะ
กรมทางหลวงนะ อะ เห็นแล้วก็รับไปปฏิบัติด้วยนะคะ ค่ะ